ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูข่าวคราวในเรื่องของโลกโซเชียลกันหน่อย

มีให้ติดตามกันแทบทุกวันแล้วฮะ
แน่นอนคลิปนี้เป็นไม้เบื่อไม้เมา

ทำผิดถูกจับก็เถียงกันไปเถียงกันมา
แต่ว่าชาวเน็ตเสียงแตกบางฝ่ายก็เห็นด้วยกับตำรวจ
ฝ่ายก็เห็นด้วยกับประชาชนในคลิปนี้
ให้คุณผู้ชมตัดสินไปพร้อมกันครับ

เตอร์อยู่อเมริกาอะไรนะ นิวยอร์ก อเมริกา โอเคเอา เรียนที่ไหน นิวยอร์กคนเราบางที อย่าดูถูกผมไม่ได้เรียนด็อกเตอร์มาผมจบแค่ปวส.
ก็จริงแต่ว่าผมสอบตำรวจได้ เพราะฉะนั้นผมรู้ลิมิตทำงานการการทำงานนะ ครับ
ก็ถ่ายไปแต่ว่าถ้าน้องมีวอมีใบอนุญาตน้องไม่ต้องตกใจอะไรมาก
คลิปหนึ่งประมาณ๓นาที๔นาทีนะคะ
หลายฝ่ายเขาเห็นใจท่านตำรวจ
เพราะว่าคนในคลิปพูดจาไม่ค่อยดีเท่าไห
ใช่น้ำเสียงก็ค่อนข้างจะแข็งกล้าว
เขาเรียกว่าไปข่มเหงน้ำใจกัน
อย่างที่ท่านพูดว่าไม่ได้จบดร.
แต่ก็พูดดีกันหน่อยก็ได้นะฮะ

ตำรวจขอเข้าตรวจค้นในรถยนต์ของชายคนหนึ่ง
จากคลิปเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ค่ะ
ก็เป็นได้ยินเสียงของเจ้าของรถ
กำชับให้ตำรวจด้วยน้ำเสียงที่ดุดันครับ
บอกให้ตำรวจค้นรถของเขาทีละคนเท่านั้น
แล้วก็ให้ยืนห่างจากประตูเพราะเกรงว่าอีกฝ่ายจะยัดข้อหาให้
ขณะที่ตำรวจก็พยายามสอบถามเอกสารสำคัญประจำตัว
เช่นบัตรประจำตัวประชาชนใบอนุญาตขับขี่
รวมไปถึงใบอนุญาตใช้วิทยุสื่อสาร
แล้วก็อาชีพการงานของชายคนนี้ว่าทำงานอะไรเรียนอะไร
หลังจากคลิปถูกแชร์ไปในสังคมออนไลน์ครับต่างก็แสดงความเห็น
ก็บอกว่าชายคนนี้พูดจาไม่ดีบ้าง
ก็บอกว่าตำรวจเองก็ชี้แจงไม่ชัดเจนว่าเหตุใดจึงต้องตรวจค้นรถของประชาชน
ทั้งที่เจ้าของรถก็ชี้แจงว่าขับมาตามปกติ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ติดต่อไปยังนายทันมณีชยางกูลครับ
ก็เป็นชายในคลิปที่อ้างว่าเป็นนักเรียนที่เรียนดรอยู่ที่นิวยอร์กที่สหรัฐนะครับ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวมันเกิดขึ้นตอนตีสามของ เมื่อวาน
ตีสามของวันที่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา
ขณะขับรถอยู่บนถนนกาญจนวนิชนะครับก็ขับช้าเพราะว่าพยายามมองหาป้ายป้ายซอย
จู่เนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ของตำรวจขับมาประกบเลยครับแล้วบอกให้จอดเขาก็ไม่ได้ขัดขืนนะฮะ
แต่ว่าขณะที่ยังจอดไม่สนิทตำรวจก็เปิดประตูมาขอตรวจค้นทันที
ส่วนกรณีที่อ้างเรื่องของการศึกษาในทันก็ชี้แจงว่าเป็นเพราะว่าตำรวจนั้นสอบถาม
จึงตอบไปตามความจริงและไม่มีเจตนาที่จะถากถางดูถูกตำรวจครับ

ผมก็ขับรถเปิดกระจกอยู่แล้วใช่ไหมครับปกติไม่ ค่อยเปิดแอร์ ค่ะ
ครับแล้วผมก็มองหาซอยอยู่สักพักมีมอไซค์มาประกบข้าง
ก็เป็นตำรวจผมก็ตกใจพยายามเบียดให้ผมจอด ผมก็จอดแล้วก็เปิดประตูรถผมทันทีเลย
ตอนนั้นผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ผมถามชื่อให้แสดงตนก็

แล้วมาเรียกให้ขอตรวจอะไรแบบเนี้ยตอนนั้นคิดยังไง ก็ ก็ ก็คิดเหมือนวัยรุ่นทั่วไปครับ
ทันเล่าต่อนะครับว่าเหตุการณ์หลังจากคลิปยังไม่จบด้วย
ต่อมามีผู้กองแล้วก็ในดาบตามมาสมทบในจุดเกิดเหตุด้วยครับ
แล้วก็มีการยื้อแย่งโทรศัพท์มือถือเพราะว่าผู้กองไม่พอใจที่ในทันนั้นไลฟ์สดเฟซบุ๊กอยู่
ระหว่างทางตำรวจก็ให้ในทันจอดรถ นะไม่ต้องไปโรงพักแล้วแล้วก็ขอเจรจาขอให้ลบคลิป
ขณะนี้ก็กำลังหามรือกันกับผู้รู้กฎหมายว่าจะต้องดำเนินการร้องเรียนเรื่องที่เกิดขึ้นกับตำรวจหรือไม่
ครับ อ่าโอเคอ่าอ่าไม่ ก็มีการแย่งโทรศัพท์มือถือในขณะที่ผมถ่ายทอดสดนะครับ ผู้ผู้กองนะครับ ผมไม่ได้ครับครับ แย่งจากมือเลยครับ เชิญผมไปที่ อ่าฮะแย่งไปอ่าฮะแล้วยังไง ค่ะ
หนึ่งเก้าหนึ่งอะครับตรงสายสามอะครับเป็นโรงพักอะครับค่ะค่ะ
ก่อนถึงสามแยกคอหง แล้วก็ระหว่างทางก็ ได้คุยโทรศัพท์กับ

แล้วก็ให้ผมไปได้เลย อืมไม่ต้องไปโรงพักแล้ว ใช่ใช่
ครับเขาบอกว่าขอคุยส่วนตัวนิดนึง

อยากให้ผมลบคลิป
ส่วนผมอะมีความผิดนะเมื่อกี้ขับรถ

ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาถ่ายเป็นหลักฐานไว้แล้วอย่างเงี้ยครับ อือฮึ
นี่ฮะก็เป็นสิ่งที่ทีมข่าวของเรา
โทรไปคุยนะไปสอบถามคนที่อยู่ในคลิปนะฮะ
ขณะที่ทีมข่าวก็ตรวจสอบไปยังสถานีตำรวจภูทรหาดใหญ่ที่สงขรา
ก็ได้รับคำชี้แจงจากตำรวจผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในคืนวันนั้น
ซึ่งเหตุที่เขาบอกว่าคืนนั้นเนี่ยก็เกิดไปแล้วซึ่งออกเวรไปแล้วนะครับ
แล้วก็จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่วันพรุ่งนี้
พร้อมกับหลักฐานคลิปจากโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายไว้ด้วยเช่นเดียวกัน
คือตำรวจเองก็มีคลิปเหมือนกันนะฮะต้องรอดูว่าจะตรงกันหรือเปล่า
ซึ่งก็จะมีการตรวจสอบแล้วก็จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไปว่า
ฝากฝั่งหนึ่งเนี่ยตำรวจเขามีหลักฐานอย่างไรบ้างนะครับ